ตำรวจของสนพลโยธินก็คุมตัวนายกวินแสงนินกุล
ผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสองศพ
ไปทำแผนที่เซเว่นปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วจุดแรกนะครับ
ช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ตำรวจของสพประตูน้ำจุลาลงกรของปฐุมธานีมาคุมตัวต่อ

คุมตัวเพื่อไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
และชี้จุดเกิดเหตุที่บริเวณโรงพยาบาลสนาม
ที่สถาบันธัญรักษ์ที่ปฐุมธานี

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเปลี่ยนขึ้นแต่งกายให้กับนายกวิน

ป้องกันเต็มที่เสื้อเกราะยังใส่อยู่

เพราะเมื่อเช้าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไปที่เซเว่นจุดแรกนะครับ
จุดนี้นะฮะตำรวจคุมตัว
โดยคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ

แล้วก็มีโอกาสตรงนี้ที่ผู้สื่อข่าวจะถามจะซักนายกวินได้
ทีนี้ครับนักข่าวก็ถามว่าการเข้ามาก่อเหตุในครั้งนี้ในจุดนี้เนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะมายิงใครใช่ไหม
นายกวินก็ตอบว่าไม่ได้ตั้งใจครับ
แล้วก็บางช่วงของการทำแผนผู้สื่อข่าวได้มีการถามถึงบุคคลที่นายกวิน

ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เขากลายมาเป็นแบบนี้
นายกวินตอบคำถามกรณีของรุ่นพี่ที่เคยซ้อมเขา
นายกวินมีท่าทีที่แบบอารมณ์เสียหงุดหงิดขึ้นมาทันที
แล้วก็มีการพูดแบบนี้ครับ
ผมต้องมาเป็นปีศาจอย่างนี้ คุณยงยุทธทำอะไรกวินครับ นี่ฮะ
อารมณ์ของเขาแบบนี้นะฮะยังพูดถึงนายยงยุทธ์อยู่นะครับ
ซึ่งจุดนี้เองนะคุณคือนักจิตวิทยาเขาก็ให้ความสนใจ
เกี่ยวกับเรื่องของความแค้นที่มันคับแค้นมาเนิ่นนาน
ฝังอยู่ในใจจนทำให้เขาโกรธเคืองก่อเหตุ

ใช่เพราะว่ามันต้องสองสามปีแล้วไงคะ
ใช่นะครับหลังจากที่เขาปลดประจำการมาตั้งแต่ปีหกสองด้วยนะฮะ
คือการทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่ตรงนี้นะครับ
ก็มีการทำแผนจุดที่ลงจากรถกระบะที่เขาขับมา
จากการก่อเหตุที่จุดแรกที่เซเว่นปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบ
จนมาถึงที่สถาบันธัญรักษ์แห่งนี้นะครับก็มีการจำลองให้นั่งบนรถแล้วก็เอามาจอดไว้ตรงไหนจากนั้นลงจากรถมาอย่างไรนะครับ เขาสารภาพกับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตอนลงจากรถเนี่ยนะฮะเอาปืนลงมาแค่หนึ่งกระบอก กระบอกเดียวเท่านั้นนะฮะ
แต่จริงเขามีสองกระบอกนะครับ
กระบอกเหน็บไว้ที่เอวเอาลงมา
ส่วนอีกกระบอกหนึ่งอยู่บนรถ
หลังจากที่จำลองจุดจอดรถตรงนี้แล้วนะครับ
ก็จะเดินเข้าไปบริเวณหน้าอาคารที่เขาบุกขึ้นไป

บุกเข้าไปในอาคารของการดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

เพราะว่าอาคารนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ห่วงห้ามเหมือนกันนะ
เราก็จะได้ภาพในการทำแผนประกอบคำรับสาภาพอยู่เท่านี้
เพราะว่าทางตำรวจก็ไม่ได้นำตัวของนายกวิน

แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการควบคุมตัวนายกวิน
เพราะว่าจะต้องนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
จริงแล้วทางตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร

กับทางตำรวจสนพหนโยธินแล้วล่ะ
แต่ทีนี้ก็ต้องนำตัวไปที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
ไปสอบปากคำแล้วก็ไปขังไว้ด้วยนะฮะ
มีการเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้น
นายกวินบอกว่าการก่อเหตุทุกอย่างนั้นมีสติ
แต่อาจจะเครียดก็เลยลงมือก่อเหตุ
ส่วนสาเหตุว่าทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนชุด

ชุดแรกที่ไปก่อเหตุจุดแรกก็สวมเสื้อยืด

กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเหมือนเดิม
แต่จุดที่สองน่าสนใจตรงที่เขาเปลี่ยนเป็น

แล้วก็เปลี่ยนจากแจ็คเก็ตเอาเสื้อคุมลายพังลายทหาร
แล้วก็ใส่หมวกเบเล่สีแดง

เขาก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรว่าต้องแปลงเป็นทหาร
แต่แค่คิดว่าต้องเปลี่ยนชุดเท่านั้น
นี่คือล่าสุดนะครับของการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ก็จะเป็นขั้นตอนในการส่งตัวไปคุมขัง